ท่านผู้ชมครับเราตามให้ครับเรื่องของกระเป๋าผีสิงที่สนบางขุนนนท์ นะมันก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่มุมมองด้วยนะ ค่ะ
เขาก็ว่ากันมานะครับเราก็ตรวจสอบให้นะครับ
กระเป๋าผีสิงใบนี้ครับก็เป็นกระเป๋าที่อยู่ที่ชั้นสี่ของโรงพักสอนอบางขุนนล
เป็นของกลางจากคดีฆ่าหันศพที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะตอนนั้นก็มีคดีนางสาวพรสุรีดีแผ่วนะ ค่ะ
ฆ่าสามีคือนายประสิทธิ์ศรีสมบุญญานนท์ ที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ด้วยการหั่นศพ ยัดใส่กระเป๋า
จริงก็เอากระเป๋าไปทิ้งคลอง
ตำรวจก็ตรวจสอบจับกลุ่มอะไรได้เรียบร้อยนะฮะปิดคดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัวเองก็ถูกจับเข้าคุกดำเนินคดี เหตุการณ์ก็ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ค่ะ
คือตามหลักแล้วเวลาของกลางอะไรเสร็จเรียบร้อยมันก็จะมีขั้นตอนกระบวนการ ค่ะ
แต่ทีนี้กระเป๋าใบนี้ตอนเกิดคดีใหม่เจ้าหน้าที่เขาไม่รู้จะไว้ตรงไหน
เอาไว้ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสอนอ
คดีจบเอาขึ้นไปเก็บบนชั้นสี่ ปรากฏว่ามีคนบอกตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ว่า ได้ยินอะไรแปลกมาตลอดเวลา อย่างเช่น เสียงกระเป๋าเหมือนกับว่ามันลากเองไปมา
เสียงผู้หญิงร้องโหยหวนก็มี แต่ตำรวจบางนายก็บอกว่าไม่เคยได้ยิน
ตำรวจบางคนก็บอกเคยได้ยินบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
เอ้าก็ศพที่ถูกฆ่ายัดหั่นศพในกระเป๋านี่ผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ทำไมได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงล่ะ มันก็เป็นเรื่องที่หาคำตอบหาข้อพิสูจน์ไม่ได้นะครับ
วันนี้ฮะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปที่สอนอบางขุนนล
เพื่อจะไปขอดูหน่อยว่ากระเป๋าใบนี้ยังอยู่ดีหรือไม่อย่างไร
ก็ปรากฏว่ายังอยู่ที่ชั้นสี่นะฮะ
แล้วชั้นสี่ของสอนอบังขุนนลเนี่ยนะ
ผู้สื่อข่าวของเราที่เดินทางไปที่สอนอบังขุนนลบอกว่า
บรรยากาศมันก็วางเวงดีทีเดียว
เนี่ยแม้จะเป็นกลางวันแต่มันก็
คือเป็นเป็นชั้นที่เขาไม่มีใครทำงานเอาไว้เก็บของ
แล้วมันก็เก็บจนเก่าฝุ่นเกาะน่ากลัวเหมือนกันนะ
สงสัยจะเก็บจนลืมแล้วอะเนี่ย นี่ฮะอยู่ในนี้ฮะ ฝุ่น

กล้าเปิดไหม ปิดไว้อย่างนี้ดีกว่า
เอ้ยแม่ฝุ่นเฟิร์น เห็นแล้วยังเนอะ ใช่

ก็ทางตำรวจที่เจอเหตุการณ์นะ
วันนี้เราเจอเนี่ยทั้งตำรวจที่เคยเจอเหตุการณ์หรือไม่เคยเจอเหตุการณ์
บางคนก็บอกว่าเจอแต่ว่าไม่ได้เจอด้วยตัวเอง
มีคนเขาเล่าให้ฟังอย่างบางท่านก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสาของสอนอบังขุนนล
บอกว่ากระเป๋าใบนี้เก็บอยู่ที่ชั้นสี่เป็นห้องน้ำหญิงนะ
ตรงจุดที่เก็บเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอก
นอกจากมีธุระจริงต้องไปเอาของไปอะไรถึงขึ้นไปเอาของกัน
มีตำรวจจบใหม่บางคนบอกเวลาไม่มีที่นอนก็มานอนพักอยู่ชั้นสาม
นอนไม่ได้เลยเหมือนมีคนมาจ้องอยู่ตลอดเวลา
นี่บรรยากาศชั้นสี่แต่ว่า ขณะตำรวจที่เขามานอนพักเขาอยู่ชั้นสาม ค่ะ
เขาบอกเหมือนมีคนมาจ้องตลอดเวลานอนไม่ได้
แล้วบรรยากาศโดยรวมของชั้นสี่ ต่อให้ไม่มีกระเป๋าก็มีความวังเวงสูง
ทำยังไงอะ ว่างเรามานั่งทำงานแถวนี้ได้ไหมเนี่ย
มันดูโล่งแบบไม่มีใครทำงานบนชั้นนี้ไงใช่ไหม
ตำรวจที่เจอประสบการณ์ด้วยตัวเองบางท่านก็บอกว่าก็กลัวนะ
อย่างคืนนึงออกเวรเที่ยงคืนไม่ได้กลับบ้าน
ไม่รู้จะนอนไหนก็ไปนอนบนชั้นสามเขาก็ไม่กล้าขึ้นชั้นสี่กันหรอกนะ
มันก็ไม่เป็นสภาพที่จะพักผ่อนอะไรได้ด้วย
ประมาณตีสามสลึมสลือคล้ายกับมีคนเดินไปเดินมา

ทีแรกคิดว่ามีเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาขึ้นมาสอบสวน
ก็ข่มตาหลับก็หลับไม่ลง
เพราะว่าคนมันแหมมันเริ่มเดินเยอะขึ้นอะ
สงสัยจะผู้ต้องหาหลายคน ตื่นมาดูลงมาข้างล่าง

มีสิบเวรนั่งดูทีวีอยู่คนเดียวอย่างนี้
อันนี้ในมุมที่คนที่เขามีที่เขาเจอ
บอกไม่เจอไม่เห็นอะไรไม่มีอะไรผิดปกติใช่
อย่างที่เราไปคุยด้วยเนี่ยนะครับ
หลังจากที่ไปสำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
พานโรงที่ดูแลความสะอาดให้กับสนบางขุนนล
เขาบอกว่าเขาทำงานที่โรงพักแห่งนี้มานานแล้ว
รู้ว่ามีคดีนี้คดีฆ่าหันศพยัดใส่กระเป๋า
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเอากระเป๋าใบนี้มาเก็บไว้ในห้องน้ำชั้นสี่
กระเป๋าก็ยังอยู่ที่เดิมไม่เคยเคลื่อนย้ายไปไหน
ไม่เคยเคลื่อนย้ายมาหลายปีแล้ว
เขาเคยขึ้นมาทำความสะอาดบนชั้นนี้

เสียงลากกระเป๋าเสียงคนพูดเสียงปริศนาร้องโหยหวนอะไร

และปกติก็ไม่มีใครขึ้นมาบนชั้นนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้ยินเลยไม่เคยขึ้นมาเลย
ไม่มืดนะ

ปกติไม่ได้มีเสียงอะไร ไม่มีอะไร
เลยเงียบเป็นอีกเลยครับ
ก็มันก็ไม่มีอะไรเลยครับ

ก็เงียบหายไปเงียบ
จนเกือบจะลืมแล้วอะ จนกระ ค่ะ

เป๋าลากอยู่บนชั้นสี่

ลูกค้ามาถามเรื่องกระ

กันอีกอะไรก็แค่นั้นนะฮะ
ถามเขาเขาบอกว่าไม่รู้

เราก็ถามตำรวจ

เราก็ไม่ได้เข้ามายุ่ง อะไรกับเขาไง

มันมีกระเป๋าลากกระเป๋าแดงมัน
อะไรก็บอกว่า ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง

แต่ก็ไม่เห็นมีใครพูดเลยเนอะ
โรงพักหรือว่าตำรวจทุกคนที่มาเนี่ย

จะได้ยินวันนี้แหละเหมือนกัน

ถามว่าเอ๊ะทำไมโรงพักคึกคืนจัง
ก็เลยบอกอ๋อเขามาทำข่าวเรื่องกระเป๋า

เพราะพี่ก็ขึ้นส่งของบ่อย

ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่มุมมองนะ
แต่ว่าท่านพันตำรวจโทวิรสักขจรศรีเพชร
รองภูมิกับการสอบสวนของสนบางขุนนลบอกว่า

กระเป๋าใบนี้ก็จะยังต้องอยู่ตรงนี้ต่อไป
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบขั้นตอนดำเนินการก่อน

ถึงจะมีคนกลัวแล้วก็ล่ำลือกัน

บางคนบอกถ้าคนที่เขาเห็นเจอผีนะ

ก็โชคดีที่ผมไม่ได้จูนอะไรไว้ตรง

ก็เอามาแจ้งท่านทราบฮะว่าเป็นแบบนี้มี
จริงอยู่ที่ชั้นสี่ห้องน้ำของสนบังขุนนล
มีจริงอะกระเป๋า เรื่องกระเป๋านะ